ไปดูบรรยากาศตามถนนข้าวต่างในกรุงเทพก็จะเป็นถนนข้าวสารใช่ไหมคะ
ขอนแก่นก็ถนนข้าวเหนียวชนบุรีก็ถนนข้าวหลาม
แต่ก็จะมีถนนข้าวก่ำข้าวปุ้นข้าวเม่าแต่ห้ามเมานะคะ
ตำรวจบอกว่าห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้าไปเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น
หรืออาจจะนำไปสู่อาทยากรรมได้นะคะ
ไปดูบรรยากาศตามถนนข้าวต่างที่แรกที่จะพาไปดูก็คือถนนข้าวก่ำค่ะ
ถนนข้าวก่ำอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ค่ะ
เขตเทศบาลเมืองกาลสินนะคะจะบอกว่าคึกคักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
แล้วก็ห้ามเลยนะห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดเข้ามาในพื้นที่โดยเด็ดขาด
เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาสที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ยังมีการแสดงดนตรีที่บริเวณวงเวียนไดโนเสาร์แล้วก็มีการละเล่นพื้นบ้าน
ให้กับคนที่มาร่วมงานได้ร่วมกิจกรรมตลอดสามวันสามคืน
ก็คือเริ่มกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบสาม เมษายน สิบสี่ เมษายน
แล้วก็วันสุดท้ายก็คือ สิบห้า เมษายนในวันพรุ่งนี้ สาม วัน สาม คืน
เพราะฉะนั้นสนุกกันให้เต็มที่นะคะเก็บเกี่ยวความสุขเหล่านี้เอาไว้ค่ะ
ไปดูบรรยากาศงานตักศิลามหาสงกรานถนนข้าวเม่าจังหวัดมหาสารคามครับ
คักสนุกสนานไม่แพ้กันนะมีชาวบ้านไปร่วมกันแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิท
พระพุทธกันธรวิชัยอภิสมัยนายก
มาให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวส่งน้ำพระกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มีแจกแจกข้าวเม่าถาดยักษ์ด้วย

ใส่มะพร้าวอ่อนกรุบกริบนะ

ก็สร้างสีสันให้กับคนที่ไปเล่นน้ำ

ก็ไปจกข้าวเม่ากินเออมันก็อร่อยมีความสุขนะมีความสุขดีฮะ

กิจกรรมอีกมากมายทั้งก่อพระเจดีไซน์กีฬา

พอเล่นน้ำไปหิวไปก็มาจกข้าวเม่ากินสบายท้องกันไป ฟินไปครับ ฟินเลยนะ
อ่าจากมหาสารคามนะคะมาดูอีกหนึ่งที่คือไม่ต่างกันเลยนะคะ
ที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชแลนด์มาร์คริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมค่ะที่นี่เขาก็มีการเปิดงานสงกรานต์
ชื่อว่าถนนถนนข้าวปุ้นค่ะ รื่นรมบุญปีใหม่ไทยลาว
ก็มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ซึ่งบรรยากาศก็คลึกคลื้นสนุกสนานเป็นอย่างมาก
โดยงานเนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้
ข้าวปุ้นคือขนมจีน ภาษาอีสานก็ข้าวปุ้น เออ ขนมจีน ค่ะ
เสิร์งไปด้วยตำส้มตำไปด้วยนี่นะนะแล้วก็ภายในงานก็มีกิจกรรมต่างมากมายนะคะ
ทั้งการส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุก่อเจดีย์ทรายทำบุญตักบาตรปล่อยปลารำวงย้อนยุคนะคะ
แล้วก็การแข่งขันตำส้มตำลีลาเมื่อแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้า เออสุดๆจริง ค่ะ คือรสชาติเอาไว้ก่อนอะ เอาลีลาสู้กัน
ลีลาสุดยอดเลยเนี่ยนะคะ ชิมแล้วรสชาติจะเป็นยังไง สงสารคนชิม ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
นอกจากนั้นเขาก็มีการประกวดนะคะเรื่องของปฏิมากรรมทรายด้วยนะคะ
ก็จัดขึ้นที่บริเวณหาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์นะคะ ก็จัดกันไปเรียบร้อยสนุกสนานแบบนี้แหละ
เออคนเขาเล่นสงกรานช้างเขาก็อยากเล่นสงกรานเหมือนกันนะฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสงกรานช้างนะคะจัดขึ้นที่วัดบ้านกระโพอำเภอท่าตูม
จังหวัดสุรินทร์เมืองช้างนั่นเองนะคะและจะบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยนำช้างกว่าห้าสิบเชือก
ทั้งช้างงาสวยช้างแสนรู้ร่วมแห่ขบวนแบบนี้นะคะ
เป็นขบวนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่ไปตามหมู่บ้านเข้าสู่อนุสวรี
องค์การสวนสัตว์ในพระราชูปธรรมค่ะ
แล้วจะบอกว่าเห็นไหมมีนักท่องเที่ยวชาวบ้าน
มาร่วมงานกันเยอะนะคะร่วมส่งน้ำพระ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ไทยแบบนี้ด้วย
แล้วจะบอกว่างานแบบนี้เนี่ยที่สุรินทร์ที่เขาจัดขึ้นงาน
สงกรานช้างเนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อต้องการที่จะสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์
เพราะถือว่าที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงช้างมากที่สุดแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองช้างด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ในวันนี้ สิบสี่ เมษายน ยังเป็นปีแรกที่มีการจัดงานวันไหลสงกรานต์ช้างอีกด้วยจ้า
ที่ผ่านมามีแต่วันไหลทางทะเลใช่ไหม นะฮะอัน นี้น่าสนใจเนอะน่าไป น่าไป นะครับ ใช่ ใช่ ยิ่งใหญ่มาก นะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะก็มีการจัดงาน ประเพณีย้อนอดีตมหาสงกรานต์กรุงสุโขทัย
ไปถึง สิบห้า เมษายน เมื่อวานเนี่ยเริ่มวันแรกนะฮะก็ มีการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุนะครับ
ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยชั้นนอกนะซึ่งในกีฬาที่จัดก็คือกีฬาทอยแก่นลูกกระสุนหนังสติ๊ก
มันเป็นกีฬาที่ในสมัยพ่อขุนรามหรือว่าประมาณสักเจ็ดร้อยปีก่อน

แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายเนี่ยวิ่งกรอกน้ำอะไรกันไปนะ
ให้คนที่เข้าไปเฝ้าดูก็เชียร์กันเต็มที่
เป็นการแข่งขันประกวดส้มตำลีลาก็มีนี่เอาสร้างสีสันกันไป
สนุกอย่างมากนะแต่ละทีมก็จัดเต็มฮะ
ลีลาตำส้มตำสุดแซ่บออกไปโชว์กัน
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันรสชาติจะแซ่บหรือเปล่า
แต่มันแค่ดูเขาเต้นก็แซ่บแล้วอะนะ

ดูดิเขาทำแกะสลักมะละกอเป็นรองเท้า
นี่น้องหนูคนนี้โอ้โห

เอาไปต่างจังหวัดมาแล้วกลับมาในกรุงเทพหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง
ก่อนหน้านี้ประกาศว่าไม่ปิดถนนไม่จัด
แต่ก็ปิดเพราะคนเยอะ คนแน่นเลย ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติไปเล่นน้ำกัน
แม้ว่าปีนี้ทางกรุงเทพมหานคร
ไม่ได้มีการจัดงานเทศกาลหรือว่าเวที

ปิดถนนให้ขายของเหมือนปีก่อนก่อนนะฮะ

ปิดถนนเล่นน้ำสงกรานตั้งแต่แยกสารแดง

ถึงเที่ยงวันถึงสองทุ่มเท่านั้นแค่นี้
เพราะคนอยากไปคือคนนึกอะไรไม่ออก

เรียบง่ายก็มีตำรวจตำรวจเข้าไปดูแลให้นะครับ
ก็ดูแลอย่างเข้มงวดแหละมีจุดคัดกรองคนเข้าออก
แล้วก็ขอความร่วมมือเล่นน้ำแบบห้าปอ
ห้าปอได้แต่ห้ามปที่หก

ถ้ามีจังหวะผมจะให้ตึงโป๊ะเลยเมื่อกี้แหละ
เห็นบรรยากาศนะคะในต่างจังหวัดสนุกสนานนะคะ